ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่อยากได้ยิน สิ่งแรกที่อยากได้เห็น สิ่งแรกที่อยากให้เป็น
ทุกคนต้องปลอดภัย ทุกคนอย่าถอดใจ ทุกคนต้องรอดออกมา
ได้ยินไหม เสียงแม่เรียกหา คิดถึงให้รีบกลับมา
ทุกนาที ทุกการค้นหา หมูป่า อย่ายอมแพ้
ทุกชีวิต ยังมีหวัง อย่าหยุดยั้งสักวันต้องเจอ
รอก่อนนะ กำลังเข้าไป เราจะพา ทุกคนออกมา
ทนหน่อยนะ กำลังตามหา คนแป
ตาที่อยากเจอ จะพาน้องออกมา

แล้วหรือเจอลมแรงมันมีความ
เสี่ยงสูงทั้งผู้ปฏิบัติแล้วก็ตัวน้องเขา ทุกชีวิต ยังมีหวัง อย่าหยุดยั้งสักวันต้องเจอ รอก่อนนะ กำลังเข้าไป เราจะพา ทุก
คนออกมา ทนหน่อยนะ กำลัง
มหา คนแปลกหน้าที่อยากเจอ ส่งใจไป
ถึงถ้ำหลวง รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ช่วยทีมหมูป่า ออกมาให้ได้ คนไทย
จะพาน้องออกมา จะพาน้องออกมา จะพาน้องกลับมา
จะพาน้องกลับมา